โควิดสิบเก้านะคะกับคนในวงการบันเทิงค่ะ
ข่าวแรกนะคะส่งกำลังใจให้ครอบครัวนาคอม
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะคุณไอซ์ค่ะลูกสาวของนครชวนชื่นเนี่ย
ก็ได้อัปเดตอาการของคุณพ่อลงในไอจีนะคะ
ก็เมื่อวานนี้นับไปแล้วนะคะก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ
ที่นักคอมเข้ารักษาในห้องไอซียู
ที่โรงพยาบาลจักรีนรึบดินเป็นวันที่สามแล้วค่ะ

ตอนนี้อาการของนาคอมนะคะยังเรียกว่าทรงตัวค่ะ
อดและไตยังมีค่าอักเสบที่ยังเยอะอยู่มากนะคะ
ต้องทำการฟอกไตกรองของเสียออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ค่าความดันและออกซิเจนในเลือดนะคะดีขึ้นเล็กน้อย
แต่ยังไม่ไว้วางใจนะน่าไว้วางใจนะคะ

แต่คุณไอซ์บอกว่าที่ต้องระวังเพิ่มเติม
คือค่าเหลืองในตับนะคะพบว่าสูงขึ้นมากกว่าคนปกตินะคะ

ส่วนอาการของแม่เอ๋นะคะโดยรวมอาการปกติค่ะ
แต่พบฝ้าเป็นจุดเล็กที่ปอดค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณหมอให้ยาที่จำเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งนะคะผลตรวจโควิดรอบสามของครอบครัวนาคอมเนี่ย
ผลปรากฏออกมานะคะหลังจากที่ทุกคนในครอบครัวกักตัวครบสิบสี่วัน

คุณไอซ์คุณแบงค์แล้วก็ลูกสาวนะคะวัยสี่ขวบไม่พบเชื้อค่ะ
แต่หลานชายคนเล็กนะคะอายุหนึ่งขวบรวมไปถึงน้องสะพ้ายติดเชื้อค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนในบ้านจึงทำการแยกตัวกักตัวเพิ่ม สิบสี่ วัน
เพื่อไม่ให้มีใครติดเชื้อเพิ่มนะคะ
ส่วนตัวคุณไอซ์คุณแบงค์แล้วก็ลูกสาวเนี่ยปลอดภัย
เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนั่นเองนะคะ
ก็กำลังใจยังส่งมาท่วมท้นเลยเนาะ ใช่ค่ะ
จากครอบครัวนาคอมนะคะมาดูคนสนิทกันหน่อยค่ะ
อย่างพี่บอลเชิญยิ้มและภรรยานะคะ
ตั้งใจทำบุญกับโรงพยาบาลห้าแห่งค่ะ
เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท
โดยคุณยูภรรยาของพี่บอลเชิญยิ้มนี่นะคะ
ก็เป็นคนโพสต์ภาพสลิปเงินที่ได้บริจาคเอาไว้
บอกด้วยนะคะบอกว่าขอให้บุญกุศลในครั้งนี้เนี่ย
ส่งผลให้พ่อค่อมและแม่เอ๋ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
รวมไปถึงขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ
ที่ต้องต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิดณตอนนี้ด้วยค่ะ
พูดถึงการช่วยเหลือของคนบันเทิงนะคะ ถ้าใครพอจะช่วยอะไรได้ช่วงนี้ก็ช่วยกันไปก่อนนะคุณผู้ชม
ไปดูอีกหนึ่งสาวค่ะก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เพื่อสู้โควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน ก็คือสาวแตรนั่นเองหรือว่ากระแตอาสยามค่ะค่ะ
เธอเนี่ยควักเงินหนึ่งแสนบาทนะมอบให้กับโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้กับผู้ป่วย
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยนะในการรักษาผู้ป่วยโควิดค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแตรกันหน่อยค่ะ
ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ ชาวไทยทุกคนที่อยู่ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ
และที่สำคัญขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานคุณหมอนะคะ
ทีมแพทย์ทุกๆท่านเลยที่เสียสละแล้วก็ดูแลผู้ป่วยอย่างดีมาโดยตลอดเลยนะคะ
เราก็จะเห็นนะว่าช่วงนี้ค่ะคนบันเทิงเนี่ยก็ออกมาช่วยเหลือสังคมกันเยอะเลยนะ
ถ้ามีใครได้อัปเดตในการช่วยเหลืออย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมได้ทราบกันเรื่อยๆแล้ว กันนะคะค่ะอืม